เลื้อยเข้าบ้านรับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
พาไปที่ชนบุรีกันก่อนเลยค่ะ
เอานี่เพิ่งออกไปบ้านเลขที่ หกสิบสามทับแปด
มาแล้วนะคะอยู่ในอำเภอศรีราชา
นี่บ้านเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ
ต้นไม้เขียวขจีลมพัดเย็นฉละ
นางบังเอิญตันตโรภาเจ้าของบ้านค่ะ

ตัวเบอร์เรอเทอร์เลยงูเหลือมค่ะ

มันก็เลื้อยขึ้นไปคิดว่าคงไปตากลมแหละ

พอมีร่มใบไม้ให้บังแล้วก็มีลมเย็นพัด

คนที่เห็นเจ้างูตัวนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะ

เดินมาเห็นเลยอาสาเป็นมือปราบอสรพิษ

สุดท้ายก็ต้องเลื่อยตัดกิ่งไม้ลงขาดตกลงมา
สุดท้ายต้องรอมันร่วงลงมาที่พื้นถึงจะจับได้
ตัวใหญ่มาก นี่น้องอนาคอนด้าเลยนะเนี่ย โอ้โห
ใหญ่จริงค่ะ ยาวสี่เมตรน้ำหนัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมอะค่ะ
โอ้โหตัวเบอร์เรอเลยถามนางบังเอิญเจ้าของบ้านก็บอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยกำลังกวาดใบไม้อยู่ได้ยินเสียงนกร้องดังมาก
ร้องแปลกอะมันไม่ได้ร้องแบบว่าไพร้อเพราะพริ้งอะ
ร้องอารมณ์ตกใจอะค่ะเงยหน้าขึ้นไปดูโอ้โห
เหลือมกำลังเขมือบนกอยู่ในปากเลย
กินเสร็จก็อ่าผึ่งพุงซะหน่อยนอนขดตัวบนกิ่งไม้เลยนะคะ
ตกใจมากก็เลยรีบวิ่งมาบอกลูกสาวกับลูกเขยแล้วก็นี่แหละค่ะ
ช่วยกันกับชาวบ้านเนี่ยกับลุงเจกเนี่ยจับมันคุณตัวใหญ่มากจริงอะ
ใช้พลังพอสมควรเลยนะ แรงมันเยอะมาก
แล้วน้ำหนัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเนี่ยตัวโตเต็มวัยเลย
ค่ะ ไปอีกที่ยังอยู่ที่ชนบุรีเหมือนเดิมนะคะ
คราวนี้จากเหลือมมาดูหลามกันหน่อยค่ะ
หลามใหญ่เลื้อยเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในสังกษี
คนงานก่อสร้างที่ตำบลบ่อวิน
นี่มองไกลซูมไปเห็นแล้ว

เจ้าหน้าที่เปิดสังกษีดูก็เจอเลย
แล้วมันหันหัวมาขู่ด้วยนะไม่ยอมให้จับ
นาทีผ่านไปทุลักทุเลพอสมควร
แต่ก็เอาอุปกรณ์คล้องงูเนี่ยจับมันออกมาได้
ตัวนี้วัดได้ตั้งห้าเมตรนะคะ
น้ำหนักกว่าสามสิบกิโลกรัมเหมือนกัน

โอ้โห ตัวนี้งูหลาม

จริงย่านนั้นไม่รู้กินอะไรเข้าไปแล้วบ้างนะคะ

ได้ยินเสียงลูกแมวร้องลั่นเลย
ก็เลยรีบออกไปตามหาเพราะมันร้องผิดปกติ
ไม่ได้ร้องเรียกแต่น่าจะร้องแบบอื้อหือ

และภาพที่เจอเหมือนกันเลยค่ะ
แมวตัวนั้นกำลังถูกเขมือบเข้าไปในท้องของเจ้าหลามตัวนี้
แล้วมันก็เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ในสังกษีนี่แหละ

เขาก็ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวไหนหรือจะเป็นใครหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือมองการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้ว
ภารกิจของหน่วยกู้ภัยนอกจากจะไปช่วยเรื่องของอุบัติเหตุแล้ว
อันดับต้นๆเลยคือไปเนี่ยจับ งู จับ งู
คืออุบัติเหตุจับงูกู้แมวกู้หมา